บุรีรำจะไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ว่าในเว็บไซต์ของไทย
ลีกมีการลงทะเบียนชื่อของกามาเป็นกุนซือของทางบุรีรัมย์นะครับ
หลังจากที่ประกาศแยกทางกับเมืองทองท่ามกลางกระแสข่าวลือ
เตรียมจะไปคุมทัพบุรีรามยูเนเต็ดที่เคยร่วมงานกันมาก่อน
ล่าสุดครับเว็บไซต์ไทยลีกยืนยันว่ากาม่าเข้าเป็นกุนซือคนใหม่ของปราสาทสายฟ้าแล้ว
แล้วก็มีการลงคุมทีมฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมไปแล้วด้วย กาม่าเนี่ยเคยคุมบุรีรัมย์ในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง
แล้วก็สร้างความสำเร็จในปี สองพันสิบห้า ด้วยการเป็นทีมแรกของเอเชียที่คว้าได้ถึง ห้า แชมป์ในหนึ่งฤดูกาลครับ
เปิดไฟเขียวให้กับตองกวินธรรมสัจจานันท์ประตูทีมชาติไทยสามารถเจรจากับทีมไหนก็ได้ที่สนใจในตัวเขาหรือว่าทีมไม่ต้องการที่จะดึงตัวไปร่วมงานโดยไม่คิดค่าตัวหรือว่าค่าเซ็นสัญญาแต่อย่างใด